มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์คดีของน้องชายแดน

น้องชายแดนเขาไปเรียนกฎวิชาเพื่อจะเตรียมสอบเตรียมทหาร
ที่สถาบันกวดวิชาครูพี่นัทแล้วก็น้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็เป็นคดีคงคดีความคนในบ้านก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เชื่อว่าทุกคนน่าจะจำชื่อครูพี่นัทได้
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหพอข่าวออกมาหลายคนคือประนามหยามเหยียดเลยอะ

ให้ประหารชีวิตครูพี่นัทเลยนะนะครับ
คือสถาบันกวดวิชาก็เป็นบ้านของเขาเอง
บ้านเอามาตั้งเป็นสถาบันกวดวิชาชื่อว่าบ้านครูพินัท
หรือว่านายนัทพลถาวรพิบูล
เขาอยู่ที่หมู่บ้านไอซแลนด์หกตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
แล้วก็มีนางสาวพีรยาภาระแสนเป็นภรรยา
นางสาวนงลักษณละแสนเป็นแม่ยาย
ทั้งหมดเนี่ยสามคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
น้องชายแดนหรือว่าเด็กชายทัพปกรณ์ทรัพย์สินอายุสิบสี่ปี
ที่ไปสมัครเรียนกวดวิชาจนถึงแก่ความตาย
ก็ตั้งแต่ช่วงกลางปีหกสองที่ผ่านมา
เมื่อวานนะครับนะฮะวันที่สิบสองพฤษภาคมสิเมื่อวานซืนนะฮะ
สารจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นสารชั้นต้นได้มีการอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้น
ในการตัดสินประหารชีวิตนายนัทพลหรือว่าครูพินัท
พร้อมกับพิพากษาตัดสินจำคุกตลอดชีวิตภรรยาและแม่ยายด้วย
คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นสารชั้นต้น
จำเลยยังมีสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของสารชั้นต้นต่อ
ในการที่จะไปยื่นต่อสารอุทธรณ์ในสามสิบวันตามที่กฎหมายกำหนด
คดีนี้สืบเนื่องมาจากว่า ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยน้องชายแดนเนี่ย
ซึ่งไปเรียนกฎวิชาที่นี่เสียชีวิตอย่างปริศนา
ระหว่างการไปติวสอบเข้าเตรียมทหารที่บ้านของครูพี่นัท
ต่อมามีการจับกลุ่มเจ้าของสถาบันกวดวิชาก็คือนายนัทพล
หรือว่าบ้านครูพี่นัทนี่แหละพร้อมกับภรรยากับแม่ยาย
ในข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
มีการสืบสวนนะฮะเจ้าหน้าที่พบว่ามีการทำร้ายน้องชายแดน
นายนัทพลนั้นทำร้ายเสร็จนำน้องชายแดนขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
แล้วกำชับให้เพื่อนนักเรียนทุกคนแจ้งบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์เล่นสกรรมแบบรับบี้
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุจนทำให้น้องนั้นถึงแก่ความตาย
มาพ่อของน้องชายแดนสงสัย ถ้าเป็นการเล่นกันทำไมเนื้อตัวลูกบอบช้ำขนาดนั้น
ผลการชนะสูตรศพพบว่าอวัยวะภายในกับภายนอกบอบช้ำอย่างหนักมาก
มันเหมือนการถูกกระทืบนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจก็สืบต่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุมีนักเรียน
มีเด็กไปสมัครเรียนทั้งหมดเนี่ยแปดคนนะฮะ
มีนักเรียนสี่คนเป็นคนเห็นเหตุการณ์ขณะน้องชายแดนถูกทำร้ายจนเลือดไหลออกมา
รถยนต์ที่น้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลก็มีคราบเลือดตกอยู่
นอกจากนั้นนะฮะประกอบกับมีเด็กหนึ่งในนักเรียนของเขาเนี่ย
พาตำรวจไปชี้จุดเป็นจุดที่นำถุงใส่ไม้เบสบอลแปดอันไปโยนทิ้งแม่น้ำปิง
เพื่อทำลายหลักฐานจนกระทั่งไปพบกับไม้เบสบอล
เพราะว่าไม้เบสบอลนั้นมันเป็นอาวุธที่ครูพี่นัท
ของครูพี่นัทเนี่ยมักจะใช้ความรุนแรงกับนักเรียนที่ไปเรียนเป็นประจำ
นักเรียนรุ่นก่อนก็บอกเคยถูกทำร้ายแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่มีใคร
กล้าไปแจ้งความในการดำเนินคดี สาเหตุที่ต้องทำร้ายน้องชายแดนเขาบอก
ว่ามาจากการที่น้องชายแดนไปขอโทรศัพท์มือถือจากครูพินัทซึ่งถูก
ไว้ระหว่างติวเพื่อติดต่อให้ทางบ้านสุดท้ายมีปากเสียงกัน
ระหว่างน้องชะแดนกับครูพี่นัทแล้วทำให้ครูพี่นัทไม่พอใจแล้ว
คนที่เกี่ยวข้องก็ไม่พอใจก็เลยทำร้ายร่างกายน้องชายแดนจนถึง
ก่ความตายนะครับด้านคุณไก่ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องชายแดนนะฮะ
ก็บอกกับญาติสนิทบอกว่าตอนนี้ศพของน้องยังคงเก็บเอาไว้ที่
โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชหลังทราบข่าวว่าศาลชั้นต้น
ตัดสินประหารชีวิตผู้ที่กระทำความผิดแล้วก็จำคุกตลอดชีวิต
ภรรยากับแม่ยายก็รู้สึกพอใจขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ
นอกจากนี้ครอบครัวเตรียมชาปนกิจศพน้องชายแดนวันที่สิบสาม
มิถุนายนนี้โดยจะนำศพของน้องชายแดนออกมาจากโรงพยาบาลในช่วงบ่าย
ของวันที่สิบสองมิถุนายนแล้วสวดเพียงหนึ่งคืนแล้วก็จะเผาในวัน
รุ่งขึ้นที่วัดส้มเกลี้ยงตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าแต่อย่างที่บอกว่าผู้ต้องหาเขาอุทธรณ์ได้
ใน สามสิบ วัน อันนี้เป็นเพียงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเท่านั้นนะครับ
ก็ถ้ามีการอุทธรณ์ก็ต่อกันไปอีกยาวๆอีกเป็นปีเหมือนกันนะคะ